ว่ากันต่อแล้วว่ากันต่อว่ากันเรื่องของการไปเที่ยวที่สงขลาไหม
ถูกต้องค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราไปภูหินร่องกล้าแล้วใช่ไหม
ชมผาไปชมสถานที่สวยงามดอกม้งดอกไม้แล้ว
อีกหนึ่งที่สวยงามที่อยากจะพาไปนะคะ
พาไปเข้าถ้ำบุกป่าฝาดงกันนิดนึง
พาไปชมความสวยงามของถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยสวยงามตามแบบของธรรมชาติค่ะ
ไปที่นี่ค่ะถ้ำจังโหลนค่ะคุณผู้ชมอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
ถ้ำแห่งนี้นะคะเป็นถ้ำที่มีความเก่าแก่มาก
เก่าแก่เป็นหลายร้อยปีเลยค่ะ
แต่ว่าเพิ่งถูกชาวบ้านค้นพบเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะ
ซึ่งบรรยากาศภายในถ้ำนะคะเหมือนกับคุณเข้าไปอยู่ในห้องโถงขนาดใหญ่
เต็มไปด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยที่มันระยิบระยับสะท้อนกับแสงไฟจากไฟฉาย
คุณนึกออกไหมเวลาหินงอกหินย้อยสะท้อนไฟ
มันจะแว๊บระยิบระยับสวยงามมากแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าลักษณะภายในถ้ำเนี่ยดูคล้ายกับที่พักอาศัยของคนโบราณด้วย
ชาวบ้านเขาเล่ากันมาบอกว่าถ้ำนี้มีตำนานนะคะ
ถูกเล่าขานกันมาว่าสมัยก่อนนะคะเคยเป็นที่ทำมาหากินของคนโบราณ
เพราะว่าภายในถ้ำเขาพบกับสิ่งของโบราณเยอะมาก
อย่างเช่นพวกตะเกียงขวานรวมไปถึงร่องรอยการขีดเขียนของคนโบราณในผนังถ้ำค่ะ

ใช่ถูกต้องเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนั้นนะคะบรรยากาศด้านนอกตลอดทางเดินขึ้นไปถ้ำนะคุณมาดูด้านนอกกันนะคะ
คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้

มากเพราะว่าถ้ามองลงมาจากป่าไม้จะเห็นแบบความอุดมสมบูรณ์แบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
สำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศของถ้ำมาชมความสวยงามความแปลกตาที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันที่ถ้ำเขาจังโหลนอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ
มุมสูงคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ขึ้นไปมองจากด้านบน
คุณจะเห็นความเขียวขจีทั่วแบบผืนป่าเลยค่ะ
นี่ค่ะเขาเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ของคนในสมัยโบราณจริง
ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างไม่ว่าจะเป็นรอยขูดขีด
อย่างที่บอกแหละค่ะว่าคนสมัยก่อนเขาจะมีการเขียนขูดขีดไว้ที่บริเวณฝาผนังถ้ำ
เพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีพวกขวานอาวุธในการล่าสัตว์มีตะเกียงอะไรแบบนี้
แต่ว่าจริงเขาเพิ่งค้นพบเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
ถ้ำจังโหลนเนอะ

โอ้ดูสิสวยงามมากเลย สวยงามสวยงาม
เป็นอีกหนึ่งที่ที่ถ้าเกิดว่าใครเป็นนักท่องเที่ยวสายแอดเวนเจอร์นะ

นึกถึงเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเรื่องอลละหมานที่เกิดขึ้น
คุณชนะคุณลองจินตนาการดู
มันจะขึ้นมายังไงอะมันยากไหม ยี่สิบเมตรค่ะ ผมตกหลุมลงไป ตก

คุณจะตกหลุมอะไร ตกหลุมรัก
อันนั้นคุณขึ้นได้ไหมเวลาตกหลุมลงไปแล้วขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้บ้างไม่ได้บ้าง

ขึ้นไม่ได้ก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คุณจะตะโกนว่า มาช่วยโปรดส่งใครมารักฉันที
อยู่อย่างนี้มันเหงาเกินไป
ดิฉันไม่น่าถามคุณเลย
ยาวเลยไม่ได้ฟังข่าวเลยฟังแต่เพลง